พร้อมติดตั้งจนสามารถดูได้แทนเครื่องเก่าที่ชำรุด
จนไม่สามารถดูมาได้นานเกือบสามปีแล้ว
โดยหลังจากติดตั้งโทรทัศน์เครื่องใหม่ให้ยายสมบุญเรียบร้อย
ยายมีอาการดีใจแล้วก็ยิ้มตลอดเวลา
พร้อมเผยรู้สึกดีใจที่ได้ทีวีเครื่องใหม่

ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ
หลังก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เข้าไปช่วยเหลือ
ด้วยการซื้อเรือลำใหม่ให้กับยายสมบุญ
ตลอดจนประสานกับทางภาครัฐและเอกชน
ร่วมกันให้การช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทางนี้ล่าสุดจากการสำรวจรอบบ้าน
พบว่าพื้นบ้านผูกพังหลายจุด

จุดทางเดินเข้าห้องน้ำที่ยายต้องเดินเข้าเป็นประจำ
จุดนั้นต้องเดินแบบไม่ลงน้ำหนักเพราะว่าไม้ค่อนข้างผูก
ซึ่งหลังจากนี้ทางจังหวัดราชบุรีและหน่วยงานท้องถิ่น
จะเข้าดูแลช่วยเหลือต่อไป